คำนี้เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว
ก็คือคนที่ทำคลิปเรื่องราวต่าง

หรือว่าค้นหาคอนเทนต์เนื้อหาของคลิปต่าง
ให้มันน่าสนใจให้มันน่าดู
เพราะว่าจะได้มีคนมาดูเยอะแล้วก็จะได้มีโฆษณามาลงมีรายได้
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
เขาทำคลิปคลิปหนึ่งออกมาค่ะ
เป็นคลิปที่เกี่ยวกับประทัด

เขาทำลักษณะเอาประทัดจุดแล้วก็โยนใส่

หรือว่าคนที่เขาไม่รู้จักทีนี้
คนเห็นว่ามันเป็นลูกบอลเขาก็กลัว
ตกใจค่ะถ้าประทัดมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้รับบาดเจ็บนะ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ

แม้ว่าประทัดนี้มันจะไม่ระเบิดจริง

พอใครเห็นเขาก็ตกใจแตกตื่นเนี่ยคนนี้

บางคนนี่วิ่งไปที่กลางถนนเลย
คือเขาตกใจมากเพราะว่าถ้ามันระเบิดขึ้นมาเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ

ดูจากภาพแล้วเขาก็น่าจะสนุกนะแล้วเขาก็ใส่เพลงเข้าไปให้มันมีคำว่า
แต่คนอื่นเขาไม่สนุกอะ แล้วทุกคนก็ดูหน้าตาแบบแตกตื่นตกใจเนี่ยนะคะ
ในคลิปคลิปนี้นะคะถูกโพสต์ในชาแนลหรือว่าช่องทาง ยูทูบ ของแจ็คแป๊บโฮ
ชื่อจริงคือนายจตุรงพาโพนะคะ
ซึ่งพอทีมข่าวของเราเห็นเรื่องนี้แชร์ออกมา
และคนก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกไม่ต้อง
ทำให้คนอื่นตื่นตระหนกตกใจเนี่ยนะคะ
เขาได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ที่จริงก็ไม่ได้คิดที่จะแกล้งใครให้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเกิดอันตราย
เพราะถ้าดูจากเจตนาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยแกะดินปืนออกจากประทัดลูกบอลทุกลูก
ส่วนสาเหตุที่ทำคลิปแบบนี้เพราะปกติตัวเองก็ชอบทำคลิปตลกเฮฮาในช่องส่วนตัวเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่เมื่อคลิปนี้กลับไปทำให้คนอื่นไม่ชอบหรือคนอื่นเขาเดือดร้อน
ตัวเองก็รู้สึกผิดนะและอยากจะขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำลงไป
และจากเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้คิดว่าหลังจากนี้ไป
ถ้าคลิกคิดจะทำคอนเทนต์คลิปต่างให้มันโดนใจเนี่ย
จะต้องรอบครอบมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้สังคมหรือคนอื่นต้องมาเดือดร้อนอีก
แต่เขาก็ย้ำนะคะว่าประทัดอันนี้เขาเอาดินปืนออกแล้ว
พอจุดชนวนเนี่ยมันอาจจะมีไฟวิ่งทำให้คนกลัวว่ามันจะระเบิด
แต่เขายืนยันว่ามันไม่ระเบิดค่ะ ก่อนที่วันนั้นผมคิดว่าเอออยากจะสร้างคลิปมาคลิปนึงเพื่อแบบว่า
ให้คนดูแล้วแบบสร้างความบันเทิงครับผมเน้นไปความบันเทิงมากกว่า ประมาณนี้เองผมคิดแค่นี้แล้วไม่รู้ว่าผลลบมันจะตามมานะครับผมแต่พอมีกระแสมาผมก็เลยคิดว่าเออเราควรปรับปรุงว่างั้นเถอะใช่ครับควรปรับปรุงขอบคุณเหตุการณ์ด้วยครับผมที่ทำให้มีกระแสมาครับผมก็กระแสในด้านลบผมก็จะไปปรับปรุงนะครับว่าเราจะควรทำและพัฒนาคลิปให้มันแบบว่า
ให้น่าดูกว่านี้ไม่อันตรายไม่แบบไม่ให้คนดราม่าให้ให้มากไปกว่านี้นะครับผม
ก็ควรจะวิเคราะห์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบทเรียนให้ผมนะครับ
ที่ว่าให้ผมมาทำอะไรประมาณนี้ครับจะเป็นบทเรียนแล้วกัน
เขาก็บอกแล้วนะเขาอยากทำเพื่อความบันเทิง
แต่บางทีก็คิดน้อยไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่
กลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียไปนะคะ
แป๊บโฮบอกต่อว่าแม้ตัวเขาจะถูกต่อว่า
หรือว่าสังคมรุมประนามแต่เขาก็จะเดินหน้า
เพราะว่าการเป็นยูทูบเบอร์ลักษณะนี้ถือว่าสร้างรายได้ดีระดับหนึ่ง
ส่วนจากพฤติกรรมสุดตรงแบบนี้จตุรงค์เขาเล่าให้ฟังนะคะ
หรือว่าแจ็คแป๊บโฮเขาบอกเมื่อวานช่วงเย็น
หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไป
ตำรวจสายตรวจของสพคลองห้า
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้านค่ะ
เชิญตัวไปแจ้งข้อกล่าวหาฐานกระทำการใดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเดือดร้อน
และก่อความรำคาญใจเสียค่าปรับไป ห้าร้อย บาทค่ะ
ก็หวังว่า ห้าร้อย บาทนี้จะทำให้คอนเทนต์ของแจ็คแป๊บโฮเนี่ย
ที่บอกว่าเรียกความสนุกสนานเนี่ยมันมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ มันจะดีขึ้นไหม
มันจะดีขึ้นไหมอยู่ที่นี่ค่ะจิตสำนึก
เดี๋ยวเราจะไปกดติดตามคุณนะคะคุณแจ๊คแป๊บโฮ
ไปตรวจสอบไปตรวจสอบใช้คำนี้เลย เป็นระยะนะคะ